พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
พานายนัทธวุฒิชูสินแล้วก็นางชดาพรคงสุวรรณผู้เสียหาย
ไปแจ้งความกรณีถูกหลอกให้โอนเงิน สี่หมื่น บาท
จากการซื้อกล่องสุ่มของคุณพิมพ์ริพาย
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานี่เองสดร้อนนะคะ
อันนี้ต้องมาตรวจสอบดูนะคะว่ามันเป็นคดีซ้อนคดีหรือเปล่า
คือเขาเล่าอย่างนี้ค่ะว่าเขาซื้อกล่องสุ่มของพิมพ์ริพาย
ในราคาหนึ่งหมื่นก็คือกล่องสุ่มรักหนึ่งนี่แหละนะครับ
เปิดดูเพราะว่าของที่ได้ไม่สมกับราคาก็เลยติดต่อขอคืน
พอโอนไปแล้วก็เขาก็สอบถามไปที่เพจนี้แหละค่ะ
ก็แจ้งกลับมาบอกไม่เห็นยอดเงิน
อ้างว่าแอปของธนาคารน่าจะมีปัญหาให้โอนมาอีกครั้งหนึ่ง
จำนวนสองหมื่นบาทเพื่อเป็นการยืนยัน
พอโอนไปแล้วก็เงียบหายไปไม่สามารถติดต่อได้นะคะ

ทนายรณรงค์ค่ะบอกว่าอยากให้ตำรวจตรวจสอบว่า
ผู้ที่แอบอ้างให้โอนเงินเป็นใคร
แล้วคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณพิมพ์ริพายหรือเปล่า

แล้วก็อยากให้คุณพิมพ์ริพายออกมารับผิดชอบเรื่องนี้
ซึ่งยอดเงินที่รวมกันกับการสั่งซื้อกล่องสุ่มทั้งหมด
ก็รวมเป็นสี่หมื่นบาท

ก็ได้ให้ผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อตรวจสอบรายละเอียดของเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปรึกษากับทางพี่ทนายว่าเอ้ยผมจะมีทางอย่างไรที่ผมจะได้เงินตรงนี้คืนผมไม่ได้ต้องการ
ให้เขาแบบจะเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเพียงแต่ต้องการคือเราโอเคของเราได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ของที่เขายังไม่ส่งให้เราใช่ไหมครับแค่นั้นเอง
แล้วก็เงินที่เราจ่ายเข้าไปที่
เราไม่รู้ว่าเป็นตัวปลอมหรือตัวจริง
แต่มันมาจากจากเนี่ยครับในเนี้ยอ่าฮะที่เห็นอยู่

ตกลงเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นตัวปลอมมาแอบอ้าง